โอ้โห
On air ไปแล้วปั๊บจดหมายมาปุ๊บ
อ่านเลยอ่านเลย อ่านออกอากาศเลย

ก็จะอ่านอยู่เนี่ย

พี่ๆแก๊งป่วนทุกๆคน

ไหว้ทำไมคะนครไม่ใช่น้าค่ะ

ชื่นชอบทุกคนโดยเฉพาะพี่โรเบิร์ต
เอ้า

ดิฉันติดตามพี่โรเบิร์ตมานานแล้ว

พี่เป็นคนไม่หล่อ

Smart แต่กูไม่ชอบ
ไม่ต้องมองหาวันนี้หนูไม่ได้มา
ค่ะ ฝากไปที่ไทยรัฐ

ครับพี่มีครอบครัวหรือยังคะ

ดีแล้วค่ะอยากเห็นครอบครัวพี่ล่มจม

สุขสมพี่โรเบิร์ตขาเดี๋ยวเลิกแล้ววันไหนว่างๆ

หนูจะรอพี่หน้าสตูทันเดอร์

เกิดตั้งแต่ตกสละ

พี่โรเบิร์ตหนูจะรอพี่หน้าสตูทันเดอร์นะคะ

ถ้าพี่ไม่รู้หนูแต่งตัวยังไงจำง่ายๆค่ะ

หนูใส่เสื้อสีบันเย็น

รองเท้าสีชมพู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่คนหรือพุ่มพระป่าเนี่ย

โอ้ ยมีหนูด้วยอะดีใจโอ้ยมาด้วยเหรอ
ขอโทษนะคะหมึกหมด

ตับอ่านจดหมาย เออ ค่ะ เอามาอีกตับแล้ว

ไม่ทราบว่าวันนี้มาจะรับอะไรดีครับ

นี่เปาซิลเวอร์นาโนใช่ไหมฮะ

นี่ไงพี่โป๊ปเปล่าเขาอยากได้พี่โป๊ปเปล่าพี่โป๊ป

ฮะ มันชี้เอาอะไรของมันวะ
น้าถามเนี่ยเอาอะไรอะ เอาอะไรอะ
มึงจะเอาอะไร โอ้ย โอ้โห อ๋อ น้อง
หมดสภาพ นี่ มา เออ
ทำไมดำอย่างนี้ก่อนจะเอาแฟบเอาอย่างงู้นอย่างนี้
พี่ว่าน้องซื้อแปรงสีฟันอะไรไปขัดฟันดีกว่าไหม

นี่คือแปรงขัดพื้นด้ามไม้

นี่ล้างเข้าไปลำไส้กระดูกกระเดือกสะอาดหมดแล้วเนี่ย

อันนี้เป็นแปรงขัดห้องน้ำไง

อันนี้ถูกกว่า ขอถูกๆกับพี่

เจนจะเป็นแบบนี้นะ โอ้โหถ้าเจนเป็นแบบนี้ก็เหนื่อยเนาะ ฮะ

อ่าเขาเต้นสวยเต้นโอเต้น
เอานิดหน่อย

แปรงสามแบบนี้แบบไหนราคา
ถูกที่สุดไป
สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ข้าวแกงกะหรี่ซีฟู้ด
สอง ข้าวเปปเปอร์แซลมอน
สาม สเต็กบาร์บีคิวไก่และหมู
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน

แกงป่วนด้วนราคา

แกงป่วนด้วน

ความฮาก็มากขึ้นด้วยนะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม

ข้างนอกมันมืดข้างในมันสว่างไง